และสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบภาพยนตร์แนวรักสุดหลอนสำหรับต้อนรับสงกรานต์
กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม รักกันจะตายค่ะ
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะมาร่วมพิสูจน์ความร้อนสุดสะพรึง
ด้วยตัวเองทั่วทุกโรงภาพยนตร์แล้วค่ะ
พร้อมปล่อยความหลอนให้คอหนังได้ติดตามกันแล้ว
สำหรับภาพยนตร์รักสยองขวานต้อนรับสงกราน
อย่าง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม รักกันจะตาย
โดยครั้งนี้ทีมนักแสดงที่นำโดยยิปโซอาริกันตา
ก็บุกมาถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีกันเลยค่ะ
พร้อมบอกเล่าถึงเรื่องราวเรียกน้ำย่อย
และเชิญชวนแฟนให้ไปร่วมสัมผัสความรู้สึกแบบครบรถ
ทั้งรักสยองขวัญร้อนระทึก

ตามมาด้วยสามเหตุการณ์ก่อนวันสงกรานค่ะ
โดยเข้าฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
Part สิบเอ็ดครับก็เป็นพี่เวียกับดาต้าครับ
ในเรื่องก็เขาจะเป็นคู่รักกันครับ

พอแล้วเขาเริ่มอยากเปลี่ยนใหม่แล้ว

ไม่ยอมเลิกไม่ยอมเลิกก็
ขู่ขู่สารพัดต่างนานา
จนกระทั่งแบบวิธีสุดท้ายคือ

อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เลยเรื่องราวหลอนก็เลยจะเริ่มเกิดขึ้นแต่ตอนนั้น
สิบสองก็จะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนแก๊งทั้งสี่คน
มดก็คือเจสซี่ครับไม่อยู่

ไปตามจีบสาวแล้วพอหลังจากที่ตามจีบสาว

แล้วก็กลับมาด้วยสภาพที่มันแบบเละเทะมาก

ก็ไม่คิดว่าเพื่อนเราเองเนี่ยจะเป็นอะไร
เมื่อเกิดได้ยินข่าวเรื่องราวอะไรต่างนานา

ก็แบบว่าเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันถูกโยงด้วยอุบัติเหตุครั้งหนึ่ง

หวังว่าให้คนดูแล้วก็มีความสุขกับหนังเรื่องนี้

อยากให้ผู้ชมทุกท่านครับ